พาคุณผู้ชมมาเกาะติดความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันบ้างครับ

นับถอยหลังเตรียมพร้อมสู่สนามเลือกตั้ง
รอบนี้พรรคเพื่อไทยลั่นกลองรบเป็นกลองสะบัดชัยครับ

ยกขบวนคารวาลขึ้นเหนือครับไปที่เชียงใหม่

มีการปรากฏตัวของหนึ่งในบุคคลสำคัญที่เรามักจะ
ไม่ค่อยเห็นเธอปรากฏต่อหน้าสื่อสักเท่าไหร่

เดินทางไปและนี่คือภาพตอนที่เธอไปถึงฮะ

คุ้นๆไหมครับเมื่อกี้นี้เห็นข้างหลัง

นี่คือบรรยากาศตอนที่คุณอุ้งอิงแพทองธารชินวัตร
ซึ่งเพิ่งจะมารายการเปิดปากกับพี่อุ๋ยภาคภูมิไป

นี่ฮะตอนนี้คือขึ้นเหนือไปที่เชียงใหม่ลุยภาคเหนือครับ
คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทย
ในฐานะหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
พร้อมกับคุณหมอชลน่านศรีแก้ว สสน่าน หัวหน้าพรรคและแกนนำพรรคเพื่อไทย
จัดงานครับสะบัดชัยเพื่อไทยมาเหนือ
พอมีคำว่าสะบัดชัยกลองสะบัดชัยก็ต้องมาสิครับ
ขบวนกลองสะบัดชัย จัดมาให้แบบนี้เลยครับ

จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมนานาชาติเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนมพรรษาในตัวเมืองเชียงใหม่

มิ้นคุณผู้ชมแล้วคนเต็มห้องเลยอะ
ที่สำคัญคือครอบครัวตระกูลชินวัฒน์
มาร่วมให้กำลังใจกันแน่นขนาดเลยครับ
ดูภาพนี้ครับใส่แว่นนั่นคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์
นี่ครับคุณเยาวภาวงศสวัสดิ์

และนี่คือหนึ่งในบุคคลสำคัญที่วันนี้ปรากฏตัวด้วย
ตอนแรกเห็นแค่ผมและไหล่ด้านหลัง
คุณหญิงพจมานณป้อมเพชร
หรือคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ครับ

นี่ไม่ได้เห็นหน้าผ่านสื่อนานมากเลยนะคะเนี่ย

นี่ครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะครับ
ปรากฏตัวในงานการเมืองในรอบ สิบห้า ปี

และถัดจากคุณหญิงพจมานก็คือคุณเอม

คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยประกาศพร้อมสู้ศึกครับ
และเปิด สอง นโยบายหลักของพรรคเป็นครั้งแรก

ตลาดนำนวัตกรรมเสริม
สร้างรายได้พัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้อง

อีกหนึ่งนโยบายคือ หนึ่ง ครอบครัว หนึ่ง ซอฟต์พาวเวอร์ครับ
พัฒนาศักยภาพคนไทยและพร้อมทำทันที

มีลูกอ้อนบนเวทีด้วยนะฮะ

ครอบครัวมาให้กำลังใจ ลองฟังครับ ไม่มากันนอนนะคะ คุณแม่จริงๆแค่จะเดินทางคุณแม่ไม่ได้ชอบเดินทางมาก

ค่ะ ก็จะไม่ค่อยไม่ไม่แน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจที่บ้านแต่เป็นกำลังใจที่สำคัญมาก ๆ เป็นความมั่นคงทางจิตใจของอิงค่ะ อืม เนี่ยฮะอะ รอติดตามเนาะการ